เขาก็บอกว่าจะให้นักเตะทุกคนนั้นมีโอกาสลงสนามกันอย่างทั่วถึงครับ แม้ว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับจะตัดชื่อซูเปอร์สตาร์อย่างโอมาอับดุลรามานและอาลีมับคูดออกจากทีมชุดสู้ศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบหก
เนื่องจากแอบหนีเที่ยวตอนกลางคืนระหว่างแข่งขันกอล์ฟครับเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
แต่สโลวาเกียนะครับอีกหนึ่งทีมจากยุโรปยังคงมีซูเปอร์สตาร์อย่างมาเล็กฮัมชิก
จอมทัพจากนาโปลีมาตินสเคอร์เทลกองหลังจากเฟเนบาเช่อดีตนักเตะลิเวอร์พูล
และมาตินดูบราฟกาผู้รักษาประตูนิวคาสเซิลยูไนเต็ด
ในรายชื่อ ยี่สิบสี่ คนที่จะเดินทางมาประเทศไทย
ยานโคซากุนซือของสโลวาเกียเปิดเผยว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับ
ที่เขาจะได้สัมผัสประสบการณ์ในทวนาเมนต์ระยะสั้นอย่างคิงส์ครับ
พร้อมกับบอกว่าจะให้โอกาสผู้เล่นทุกคนอย่างทั่วถึง
รวมทั้งสี่นักเตะใหม่ที่ติดทีมครั้งแรกอย่างมิชาลซูล่าบอลิสเซคูลิช
เอลิกปาชินด้าและลูโบเมียชัสก้า
ที่เรียกมาแทนกลุ่มที่บาดเจ็บอย่างเวลาดิเมียไวส์ครับ
ขณะเดียวกันในโลกโซเชียลนะครับโดยเฉพาะบรรดาโอตา
ที่จะมาแสดงมินิคอนเสิร์ตในช่วงคิงส์ครับหนนี้
ลงประกาศรับสมัครงานพาร์ทไทม์ในการเป็นสตาฟประจำงานฟุตบอลคิงส์ครับ
ซึ่งเป็นโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกับสมาชิกของวงที่ตัวเองชื่นชอบ
โดยมีหน้าที่เซ็ตและเก็บอุปกรณ์นะครับ
ซึ่งจำกัดเฉพาะผู้ชายเพียง ยี่สิบ คน
ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Kings Cup ครั้งที่ สี่สิบหก นะครับ
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมทั้ง สี่ นัดนะครับ
ต่อด้วยทีมชาติไทยแชมป์เก่านะครับพบกับกาบอง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับทีมผู้แพ้จากเกมแรกนะครับจะชิงอันดับ สาม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที
ต่อด้วยผู้ชนะจะตัดสินแชมป์ในคู่ที่สองเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ
ติดตามได้ทั้งสี่คู่ส่วนใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับ
ทั้งบัตรเข้าชมแบบวันเดียวหรือว่าแพ็คเกจสองวันครับ